ไปขอนแก่นกันครับคุณผู้ชมครับมีเหตุผู้หญิงคนนี้นะ
เธอเป็นผู้ป่วยจิตเวทถูกผู้ชายในหมู่บ้านเนี่ย
ลวงไปข่มขืนครับญาติพาไปแจ้งความ
ตำรวจบอกไม่รับแจ้งมันคนละท้องที่กัน
คุณต้องไปแจ้งสพนู้นนะฮะตำรวจทำแบบนั้น
เธอบอกว่าเธอไม่รู้จะทำยังไงที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับครอบครัว

ความยุติธรรมมึงอะมีให้มึงบ่ ฮะ มึงตายอยู่หัน มึงตายอยู่หันละเออ ความยุติธรรมมียังมีให้มึงบ่
อยู่ในเมืองไทยน่ะ ฮะ มึงกอบกาบอยู่หันละความยุติ
น่ะมึงมีบ่เอ้ยมึงเฮ็ดมึง
โอ้โหเสียงร้องไห้นี่คือเป็นความทุกข์ใจขั้น สูงสุด เลยนะ ความยุติธรรมที่
ใช่ผมจะค่อยลำดับให้ฟังนะครับคุณผู้ชมครับ
คนที่พูดอยู่ในคลิปเป็นน้าสาวของผู้หญิงผู้เสียหาย
ถูกชายในหมู่บ้านในข่มขืน
ส่วนคนที่นอนร้องแล้วก็กราบอยู่ที่หน้าป้ายสภชนบทคือแม่ของผู้เสียหายครับ
คือคลิปนี้ถูกแชร์ผ่านโซเชียลมีเดียระบุข้อความว่า
หลานถูกข่มขืนแต่ตำรวจไม่รับแจ้งความ
โยนไปให้โรงพักที่อยู่ติดกัน
เหตุการณ์ต้นเรื่องก่อนที่จะเป็นคลิปนี้คือ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาครับ

อายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นผู้ป่วยจิตเวทครับ
ถูกในปิ๊กปิ๊กเนี่ยเป็นผู้ชายในหมู่บ้านเนี่ย
ลวงไปที่บ้านในช่วงเย็นแล้วนางสาวช่อก็ไม่ได้กลับบ้านตัวเอง

กระทั่งไปเจอว่าลูกสาวเนี่ยอยู่ที่บ้านในปิ๊ก

ญาติของนางสาวช่อก็ไปแจ้งความที่สพแวงใหญ่เพราะอะไร
คืออย่างนี้คือพานางสาวชอบไปตรวจร่างกายที่สภ.แวงใหญ่ไงก็
มันคงอยู่ใกล้กับสพแวงใหญ่ก็เลยแจ้งความมาซะที่นี่แหละนะฮะ
เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้
ซึ่งตามกฎหมายแล้วเนี่ยต้องไปที่สพชนบทเพราะอะไร
เพราะมันเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุไงครับ
นะฮะญาติญาติก็เลยไปแจ้งความแจ้งความใหม่ที่สพชนบท
แต่ปรากฏว่าพอไปถึงสพชนบทตำรวจบอกว่า ไม่รับแจ้ง
ก็คุณแจ้งไว้ที่สพแวงใหญ่แล้ว
เดี๋ยวให้ตำรวจสพแวงใหญ่ตามคดีให้เท่านั้นแหละฮะ
ญาติรู้สึกขึ้นมาบอกว่าตำรวจโยนกันไปโยนกันมาหรือเปล่า
ไม่ยอมรับแจ้งความจนน้าสาวของนางสาวช่อเนี่ยนะฮะ

เดินเข้าไปทุบโต๊ะตำรวจเลยตะโกนโวยวายใส่เจ้าหน้าที่เขากลางโรงพักบอกว่า
ไล่อย่างกับหมูกับหมาอันนี้ต้องบอกว่าเป็นฝั่งของผู้เสียหายเล่านะ
จากนั้นเธอก็วิ่งออกจากโรงพักแล้วไปนอนสลบอยู่ข้างถนน
ญาติญาติต้องรีบวิ่งตามไปแล้วก็พาตัวส่งโรงพยาบาลชนบทครับ
แต่ว่าอาการซุดฮะคืออาการหนัก
ต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลในเมืองคือโรงพยาบาลขอนแก่น
ถามว่าทำไมญาติญาติเขาถึงมั่นใจว่าในปิ๊กเนี่ยข่มขืนนางสาวช่อ
ก่อนหน้านี้เนี่ยญาติญาติเขาตามกันเองไปเค้นความจริงกับในปิ๊กมา
ปิ๊กเองก็สารภาพบอกว่า ก็มีอะไรกับนางสาวช่อจริง
แล้วเขาบอกเขาอัดคลิปตอนสารภาพไปด้วยคุณผู้ชมอยากดูไหมครับ

มันยังนี่ครับว่าง่ายๆคือ ถามหลักก็ได้บ่แม่นเอามาคมคืนคมยังเลยครับก็ฮัก ฉันถามนั่นล่ะฉันถามไอ้อีกเทื่อนึงว่าไอ้ได้หลานฉันบ่ เว้าความจริงไปโลด ได้ครับตั้งคนตั้งนั่นกันล่ะครับกับ ครับ เจ้าได้แม่นบ่

นางสุดใจน้าสาวของนางสาวช่อเนี่ย
ที่ตำรวจบอกว่าหลานอายุเกินสิบปี
สิบแปด ปีแล้วถือว่าบรรลุนิติภาวะแล้ว
ไม่ถือว่าพรากผู้เยาว์คือจะไม่ดำเนินคดีในคดีนี้
แต่หลานเนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวทขนาดคนแก่โดนข่มขืนในชาวบ้านเถียงนะ
คนแก่โดนข่มขืนตำรวจยังรับแจ้งความเลยแล้วทำไมเนี่ย
ถึงไม่รับแจ้งมันเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ

ตำรวจสพชนบทเขาชี้แจงบอกว่าที่สพชนบทเขาไม่รับแจ้งอะนะ
คือญาติเนี่ยไปแจ้งไว้แล้วใช่ไหมที่สพแวงใหญ่
ทางสพชนบทก็ประสานไปที่สพแวงใหญ่แล้ว
ซึ่งทางสพแวงใหญ่ก็รับทำคดีนี้
สพชนบทจึงไม่รับแจ้งความซ้ำอีกนะฮะ
คดีลักษณะนี้คดีอาญาเนี่ยเขาความผิดเดียวกันเนี่ยเขารับครั้งเดียว
แต่ทางญาติใจร้อนตำรวจบอกแบบนั้นนะตำรวจสพชนบทบอกญาติใจร้อน

ก็เลยเกิดเรื่องแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับที่เล่ามาฮะ